เรื่องใหญ่ก็คือคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพัน
คดีที่อยู่ในชั้นการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะฮะ
ว่าตกลงเป็นของครูปรีชาหรือว่าหมวดจรูนกันแน่

เจ็ดปัจจุบันอยู่กับกองปราบราม

กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พบตรบอกว่า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จะแถลงคุณน้ำแข็ง
โอ้โหเราติดตามข่าวนี้กันมาข้ามปี
ถ้าเกิดนับตอนนี้นี่คือโค้งสุดท้ายโค้งหักศอก
ถึงเวลารู้ผลแล้วนะช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายของวันพุธนี้นะคะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์

และไทยรัฐทีวีเราเกาะติดให้ท่านอย่างแน่นอน

เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าจะแถลงกี่โมงอะไรยังไงนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวก็เยอะนะครับ
ความคืบหน้าของคดียังไม่มีอะไรออกมามาก

ก็ต้องขึ้นอยู่กับการแถลงของตำรวจนะฮะ
แถลงของตำรวจก็ใช่ว่าจะจบนะฮะ
เพราะถ้าผู้ที่ตำรวจบอกว่าเป็นคนผิด

ชั้นอายการหรือว่าชั้นศาลนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลอง

ลักษณะสง่าลาศี
หรือว่าดูภาษากาย

ดูโงเห้ง คือนอกจากเรื่องทางคดีทางวิทยาศาสตร์แล้วโหราศาสตร์

ใครถูกใครผิดว่ากันตามพยานหลักฐาน

สมมุติว่าถ้าคุณน้ำแข็งจะไปประกวดนางงาม
ก่อนจะไปขึ้นเวทีแล้วให้กรรมการเขาตัดสินเนี่ย

ว่าขึ้นเวทีประกวดแล้วจะได้มงไหม
คิ้วแบบนี้จมูกแบบนี้ปากแบบนี้

แต่วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากครูปรีชา
ครูปรีชาไคร่ครวนนะครับวันนี้อยู่ที่บ้าน
เพราะว่าวันอาทิตย์วันหยุด

คุณครูก็ทำสงทำสวนนะครับ
มีนักข่าวไปรอนะฮะบ้านอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อยู่ที่ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองนะครับ
คุณครูก็บอกว่าวันนี้ก็มาคุยกับนักข่าวเนี่ยนะคุณน้ำแข็ง
แต่ไม่ขอเรียกตัวเองว่าเป็นครูเหมือนปกติก็แล้วกัน

ครูอย่างนั้นครูอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไป
วันนี้ขอใช้คำว่าผมบ้าง

โดยนักข่าวก็ได้ถามคุณครูเกี่ยวกับกรณีล่าสุดนะฮะ
ที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ซึ่งมาช่วยเหลือดูแลคดีให้กับฝั่งของหมวดจรูนนะครับ
ที่ออกมาบอกว่าเขาไม่เคยข่มขู่อะไรครูนะ
เพราะว่าเมื่อวานครูบอกว่ามีทนายของผู้ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
โทรมาข่มขู่ว่าให้ตนเนี่ยถอนตัวจากคดีซะเถอะ
ซึ่งตนบอกว่าอย่ามาข่มขู่กันแบบนี้
นายตั้มก็เลยออกมาบอกว่าไม่ได้ข่มขู่
แค่เตือนด้วยความหวังดีนะฮะ
ซึ่งครูปีชาบอกว่าก็ต้องขอขอบคุณทนายตั้ม

แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาของการเตือน
ช่วงเวลานี้คือช่วงการรอผลการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
ซึ่งเดี๋ยวตำรวจก็จะแถลงอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นที่ทนายตั้มจะเตือนผ่านช่องทางไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่
ตนขอฝากกลับไปยังทนายตั้มว่า
ไปบอกและไปถามหมวดจรูนดีกว่า
ว่าไปซื้อลอตเตอรี่มาจากที่ไหนและซื้อจากใคร

ขอให้กลับไปห่วงใยตัวเองกันก่อนก็แล้วกัน

ก็ใช้คำว่าผมนะ

เพราะว่าอยากใช้คำของตัวเองบ้างนะครับ
ใช้ตัวแทนตัวเองบ้าง
ครูค่ะที่ทนายตั้มเขาออกมาโพสต์นะคะว่าเขาไม่ได้ข่มขู่ครู
แต่เหมือนเป็นการเตือนด้วยความหวังดีมากกว่า
ก็ต้องขอบคุณนะครับที่เตือนด้วยความหวังดี
แต่ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เวลาของการเตือนนะครับ
เวลาของการรอผลการ สืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งเดี๋ยวตำรวจก็จะแถลงการให้ทราบอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยต้องขอบคุณทางทนายตั้มด้วยที่เตือนด้วยความหวังดี
แต่การเตือนด้วยความหวังดีนะมันเป็นการข่มขู่นะครับ
ในเชิง นิตินัยเนี่ยมันเป็นการข่มขู่ซึ่งผมเองไม่เคยไปเตือนใคร
เพราะทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วความจริงคือความจริง
ตอนนี้ฝากบอกทางฝั่งร้อยตำรวจโทจรูลว่า
แล้วซื้อจากใคร แล้วทนายตั้มถึงมาหาผมได้นะครับ

นะครับ เห็นมีการโพสต์ด้วยว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว ใช่
ถูกต้อง คือการการโพสต์ของเขาเนี่ยโพสต์ทุกวันครูมีหลักฐานอะไรก็เอาออกมา
หลักฐานเนี่ยเขาเป็นนักกฎหมายนะ หลักฐานเนี่ยเขาต้องเอาไว้ในกระบวนการศาล
เคยบอกตรงไหนทีว่าใครมีหลักฐานอย่างไรเดี๋ยวได้ขึ้นศาลอยู่แล้ว
และเข้ากระบวนการศาลอยู่แล้ว ก็รออีกนิดนึงนะครับ
ไม่ใช่มามอมเมาประชาชนแบบนี้ ถึงวันนี้เองครูมันใกล้ที่จะแถลง
รุปคดีแล้วอะค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ก็สบายใจ นะครับที่ ความจริงในเบื้องต้น
จะได้ปรากฏเร็วๆนี้ ความจริงก็คือความจริงนะครับ
เราหลีกหนีความจริงไปไม่พ้นหรอกครับ แสดงว่าถ้าผลสรุปเนี่ยออกมาว่าเป็นของหมวดจรูญ
ครูจะมีแนวทางสู้ต่อไปใช่ไหม มันก็คือในในเบื้องต้นนะ
เบื้องต้นของการ พิสูจน์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เราก็ต้องเข้ากระบวนการศาลเพราะตอนนี้ในเรื่องของกระบวนการศาลเนี่ย
อ่าครูได้ฟ้องแพ่งเขาอยู่แล้วนะ ครูครับตอนนี้ตำรวจเนี่ย
แกก็พูดออกมาแบบกว้างให้โอกาสคนผิดมากลับใจอะไรอย่างนี้
ครูมองมองเรื่องแบบนี้ยังไงครับ คือที่ตำรวจเขาบอกมองกว้างเนี่ย
ตำรวจก็พูดในเชิงของนักกฎหมายของเขาของท่านนะครับ
ท่านก็พูดถูกต้อง ถ้าตอนนี้ ท่านใดรู้ว่าผิด
ก็ไปรับสภาพใช่ไหม แต่ การที่จะรู้ว่าใครผิดใครถูก
มันต้องผ่านกระบวนการศาลอยู่แล้วนะครับ อย่างที่อาจารย์ปรเมศออกมาโพสต์นะคะ
ว่าครูจะเหมือนไปฟ้องแพ่งทำไมทั้งที่ถ้าฟ้องอาญาอย่างเดียวเนี่ย
ถ้าชนะขึ้นมาเงินก็คือ เราก็ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะครู คืออันนี้ครูไม่ได้เป็นนักกฎหมายเนาะ
ผมไม่ได้เป็นนักกฎหมาย ดังนั้นนะเมื่อนักกฎหมายเนี่ย
คือทนายความเนี่ย ได้แนะนำ เราก็ต้องทำตามทนายความ
ผมก็ต้องทำตามทนายความนะครับ ครูมองว่าเป็นการข่มขู่ใช่ไหม
การที่เขาออกมาเตือนอย่างนี้จะเอาผิดเขาไหม คือไม่สังเกตหรือครับ
ว่าผมไม่เคยพูดอะไรและไม่เคยไปบอกเขาว่าเขาต้องยอมรับ
คนนู้นต้องยอมรับคนนี้ต้องยอมรับ ทำไมต้องบอกกันล่ะครับ
อย่างนี้เรียกว่าเรียกว่าอะไรครับ ผมไม่เคยไปบอกเขาเลย
ว่าเออทางนู้นต้องยอมรับแล้วนะ นะครับไม่เคยพูด
เพราะอย่างน้อยอย่างไรก็ดีต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
ครูตอนนี้มันมีกระแสโจมตีเยอะมากในในโซเชียล คือกระแสโจมตี
ครูใช้หลักอะไรในการที่ควบคุมสติในการที่เราโดนโจมตีมากขนาดนี้
ใช้หลักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า

คือไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป
แล้วก็ดูมีสติ

กายเนี่ยเรามีเรื่องของคดีความ
นั่นคือกายแล้วก็

และเราก็ต้องเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์
ดังนั้นจิตที่ดีงามเนี่ย

ก็จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับ
คุณครูก็เป็นครูสอนวิชา
พระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินแบบนี้ ใช่ค่ะ

แต่ละทีครูก็จะมีบางทีก็ฝากการบ้านบ้าง

เมื่อสักครู่นี้เห็นบอกว่าจะไม่พูดว่าครู

ความเคยชินนะครับความเคยชินนะครับ
อันนี้ความเคลื่อนไหวของครูปรีชานะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูในแง่มุมอื่นกันต่อนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะเพราะว่าเมื่อวานหมวดจรูนเนี่ยนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์บอกว่าจะไปต่างจังหวัดนะจะไปดูที่
วันนี้ก็เลยคงจะไม่ได้อยู่บ้านที่การนะครับวันนี้ที่ บรรดาแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับ
เราก็ไปเจอเจ๊พัดนะฮะ

หรือว่าเจ๊พัดเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
หนึ่งในพยานคดีหวยสามสิบล้าน
ในฝั่งของครูปรีชานะครับ

แผงที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ
อยู่ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีไปกว่า

แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปบนโรงพักนะครับ

เดินทางไปเพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหา

ขายสลากชุดนี้ให้กับครูปรีชาไปเนี่ย
ราคาเจ็ดร้อยบาท

สี่ร้อยเพราะฉะนั้นทนายตั้ม

ผู้ค้าสลากแต่ว่าไปขายเกินราคา

ก็ไปรับทราบข้อกล่าวหากันเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ผมไม่ได้ซื้อแล้วไปแจ้งความ
แม่ค้าสลากทำไมว่าขายให้ผมเกินราคา
แต่ว่าทางทนายตั้มเขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกว่าขายเลขอะไรเนี่ย
เป็นการแจ้งความตามคำที่คุณบอกเล่า
ว่าคุณขายสลากในราคาเท่านี้ซึ่งมันเกินราคานะครับ
ขณะที่เจ๊พัดยังได้กล่าวถึงเจ๊บ้าบิน
บ้าบินนี่คือแม่ค้าสลากคนที่ขายให้กับครูปรีชานะครับ
เจ๊พัดบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่ค่อยได้คุยกัน
พบกันครั้งล่าสุดก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นแหละ
ที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาขายสลากเกินราคาที่สพเมือง
แต่ยืนยันว่าเจ๊บ้าบินตอนนี้สบายดีนะฮะ
แต่ยังไม่ขอเจอเจอนักข่าวต้องการพักผ่อนนะครับ ป้าพัดวันที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาวันที่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวยังไงครับตรงนั้น ขายสลากเกินราคา ใครมาแจ้งความรู้ไหมครับตอนนั้น ที่
หมายเรียกมาหาป้ารัตนพร

ก็เลยตำรวจกลับไปก็เลยไม่เห็นอีกเลย
แต่ก็เลยไปดูว่ามันยังไงกันแน่

เจอกันโรงพักกันแหละไปด้วยกันที่โรงพักกันแหละ
ก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวพอไปเจอนักข่าวก็พากันกลับ
ขณะที่แม่ค้าลอตเตอรี่อีกคนนึงนะครับ
เป็นเพื่อนสนิทกับเจ๊บ้าบินนะครับ
คือนางสาวลักษณ์จิตธรรมหรือว่าเจ๊เกดนะครับ
เจ๊เกดบอกว่าได้โทรศัพท์แล้วก็ส่งไลน์หาเจ๊บ้าบินอยู่เป็นประจำนะครับ

เท่าที่สัมผัสได้เจ๊บ้าบินไม่ได้กังวลเรื่องคดี
เพราะมั่นใจว่าได้พูดความจริงไปไม่รู้สึกเครียดอะไร
ส่วนตัวเจ๊เกดก็ยังมั่นใจว่าเจ๊บ้าบินไม่ได้พูดโกหก
ที่ยืนยันว่าขายสลากให้กับครูปีชานะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเจ๊บ้าบินก็เป็นคนซื่อสัตว์มาโดยตลอด
ส่วนคลิปเสียงต่างที่มีการเผยแพร่กัน
มันก็มีเสียงผู้หญิงหลายคนนะ
เจ๊เกดก็เลยไม่ขอตอบคำถามว่าเป็นเสียงใครบ้าง
แต่ยืนยันว่าในคลิปเสียงทั้งหลายทั้งแหล่ที่หลุดมาเนี่ย
ไม่มีเสียงตนก็แล้วกัน แต่ถามว่าแกวิตกเรื่องคดีไหมแกก็ไม่วิตกนะ ยังปกติเขาว่าแก
บอกแล้วว่าความจริงก็คือความจริงแกก็จะพูดความจริงของแก
น่าจะอยู่บ้านญาตินะเพราะว่าแต่พี่ไม่ได้ไปหาที่บ้าน
ก็ยังมีการโทรถามถามสาวสุขดิบว่าเป็นไงมั่ง
เจ๊โอเคไหมอะไรอย่างนี้เครียดไหมอะไรอย่างนี้

แต่จริงๆแล้วคือแกก็บอกไม่ไม่เครียดโอเคสบายดี
คือเราก็ทำตามที่แต่ละท่านมีความพร้อมจะให้สัมภาษณ์กับเรานะฮะ
เพราะว่าบางท่านก็ยินดีให้ข้อมูล
แต่ก็ไม่อยากเอาตัวเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้แล้ว

ไปสู่เรื่องราวใหญ่โตแล้วไปถึงระดับสอบสวนกลาง

ทางเพื่อนของเจ๊บ้าบินเองก็
คือเจ๊บ้าบินเนี่ยนักข่าวไม่ได้เจอเจอเลย
ตั้งแต่ที่กองปราบรามเรียกไปสอบปากคำครั้งใหญ่

ไปที่แผงไปที่บ้านก็ไม่เจอ
เพราะความสัมพันธ์ของเจ๊บ้าบินก็คือเป็นผู้ที่ยืนยันว่าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดนี้
ใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านให้กับครูปรีชา มีคลิปเสียงที่เสียงคล้าย
ถึงขั้นโทรไปถามว่าตกลงถูกไหมครูในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกศูนย์ตอนเย็นนะครับ
คือกรณีแบบนี้เนี่ย ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบดูมันไม่ได้เพิ่งเกิดครั้งแรกนะฮะ
บ้าบินเคยมีกรณีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
นั่นก็คือโพสต์จากเฟซบุ๊กของเจ๊บ้าบินในกลุ่มคนเมืองกาลสอง
เจ๊บ้าบินเคยโพสต์เอาไว้เมื่อ๒๒กรกฎาคม๒๕๕๙
ก่อนจะเกิดเรื่องกรณีงวด๑พฤศจิกายน๒๕๕๙
เจ๊บ้าบินใช้เฟซบุ๊กของตัวเองโพสต์เข้าไปในกลุ่ม
บอกว่าลูกค้าที่หยิบลอตเตอรี่ไป โดยไม่ทันได้ดูที่ซื้อที่หน้ากสิกรไป
ถ้าคุณรู้ตัวเอามาคืนนะคะถึงถูกก็ขึ้นเงินไม่ได้หรอก
เราแจ้งความไปแล้วเรามีหลักฐานอยู่นะฮะ
แล้วก็โพสต์ภาพของสลากินแบ่งรัฐบาลที่มีเลขท้ายเจ็ดศูนย์ สี่ใบ
งวดวันที่๑สิงหาคมปี๒๕๕
คือเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเจ๊เกดบอกว่าเจ๊บ้าบิน ได้ถ่ายภาพรูปสลากเลขท้ายเจ็ดศูนย์สี่ใบเอาไว้
เพราะเดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกค้าที่เป็นตำรวจนะฮะ
ตกลงกันทางไลน์สั่งซื้อกันทางไลน์ไว้สี่ใบ
เจ๊บ้าบินก็แยกสี่ใบนี้ออกมาจากแผงสลากตัวเองแล้ว
แต่พอดีมีลุงคนหนึ่งมาซื้อลอตเตอรี่ แล้วลุงมาซื้อหลายใบซื้อเยอะมาก พอจ่ายเงินจ่าย
ทองอะไรเสร็จไม่รู้ยังไงแหละเอาเป็นว่าลุงเนี่ยแกหยิบติดไปหมด
คือรวบติดไปหมดเลยสลากสี่ใบที่บอกจะเก็บไว้ให้ตำรวจเนี่ยนะคะ
ถูกต้องเลขท้ายเจ็ดศูนย์เนี่ยเจ๊บ้าบินก็เลยต้องโพสต์เพื่อจะบอกว่า
คือถ้าใครหยิบไปเนี่ยอันนี้คุณไม่ได้ซื้อ
โดยเฉพาะเดี๋ยวมันเกิดปัญหาขึ้นถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง

ตอนนั้นเจ๊บ้าบินเลยใช้วิธีแบบนี้
เพราะว่างวดที่มีปัญหาเนี่ยเจ๊บ้าบินเขาบอกว่าเขาก็
ครูปีชาก็ฝากซื้อทางลงทางไลน์อะไรอย่างนี้นะครับ

อย่างวันนั้นรู้สึกว่าจะนานแล้ว

รู้สึกว่ามันจะเลข

ส่งหรือไม่ส่งไม่แน่ใจแต่มีความรู้สึกว่าน่าจะส่งให้ตำรวจ ว่าเนี่ยแกเก็บเลขนี้ไว้แล้ว แกเก็บไว้ให้แล้ว
แล้วก็บังเอิญตอนช่วงถ่ายรูปน่ะก็มี
ลูกค้าอยู่คนมาซื้อ มาซื้อแล้วแกก็ เหมือนกับว่าแกก็จะขายลูกค้าคนนั้น แล้วลุงคนนั้นอะ ก็มาซื้อเยอะด้วย แล้วก็เหมือนกับ
ว่าเออไม่ใช่ลูกค้าประจำแกแหละแกก็ ขายขายแล้วแกก็วาง
ไว้อีกกองหนึ่ง วางเจ็ดศูนย์เอาไว้อีกกองหนึ่ง
นั้นแกก็เหมือนกับว่าวางไว้ส่วนหนึ่ง ที่คุณลุงจะซื้อใช่ไหม
ของเขาหมดแหละเพราะว่ามันเป็นหวยที่ว่ายังไม่ได้เหมือนวาง
กองเอาไว้แกก็รั่วไปหมดแต่แกไม่ได้ตั้งใจ

เจ๊เองก็รู้ว่าคุณลุงไม่ได้ตั้งใจที่จะหยิบไปหมด

อ่าแต่ว่างวดนั้นมันไม่เกิดปัญหาไง
เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งสิงหาคมสองห้าห้าเก้าเนี่ย

มันไม่ได้ออกสี่ใบที่คุณลุงเขาหยิบติดไป

แต่งวดนี้หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ย
มันเกิดปัญหาตรงที่ว่าเจ๊เขายืนยันว่าขายให้ครูปีชาแล้ว
แต่พอถูกรางวัลที่หนึ่งครูปีชาบอก
หาไม่เจอมันหายเนี่ย

ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ตั้งแต่เป็นข่าวมา
คือหลายคนก็มีการออกมาแสดงทัศนะ

อย่างทางด้านที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

คือแนะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสิน

เพราะว่าไม่อยากจะให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้น

คือเป็นการอธิบายให้เข้าใจ

บอกว่าลอตเตอรี่ไม่ใช่ทรัพย์ที่มีทะเบียน
ดังนั้นใครที่ครอบครองย่อมเป็นเจ้าของ

โดยพลตำรวจเอกอาชิรวิทย์สุพรรณเพศัตริย์
ก็เป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

บอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดพนักงานสอบสวน
ภูทรภาคเจ็ดพิจารณาข้อเท็จจริง
ร่วมกับข้อกฎหมายตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
เรื่องลอตเตอรี่สามสิบล้านจะไม่ยืดเยื้อ
แล้วถ้าเกิดว่ามีกรณีศึกษาตั้งแต่ต้น

มันดำเนินมาถึงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้ว

แล้วก็เชื่อว่าคดีนี้จะคลี่คลายโดยเร็วนะคะ

เขาก็มีบุคลากรที่เชี่ยวชาญที่ชำนาญ
รวมถึงมีเทคโนโลยีต่างที่ทันสมัยมากกว่าส่วนภูมิภาค

ถ้าพนักงานสอบสวนในเบื้องต้นฉุกคิด
แล้วก็กลับไปดูข้อกฎหมายที่เทียบเคียง
แล้วไม่ฟังข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามคำให้การฝั่งพยานเนี่ยนะ
ปัญหาจะคลี่คลายฟังเสียงท่านค่ะ
พนักงานสอบสวน เมื่อมีคดีเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ครูปรีชาไปแจ้งความ
ไปแจ้งความว่าลอตเตอรี่หาย

จริงแล้วตัวพนักงานสอบสวนเนี่ย
ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวน เจ้าของสถานที่เกิดเหตุเนี่ย

ต้องตระหนักดีว่าเรื่องนี้เนี่ย
มันต้องมีต้นสายปลายเหตุมาอย่างไร
แล้วควรจะมีกรณีศึกษาศึกษาว่าอย่างไร
ตรงนี้ครับที่เป็นประเด็น
เมื่อพนักงานสอบสวน ไม่ศึกษา

แล้วกรณีศึกษาที่เทียบเคียง

ก็เป็นไปตามพยานบุคคล มากกว่า เรื่องอื่น
แต่ถ้ามีการศึกษา รอบครอบ ตั้งแต่เริ่มต้น
เรื่องทั้งหมดเนี่ยจะไม่เป็นข่าว

อย่างที่ผมบอกแล้วเป็นความเข้าใจผิด
สิ่งสำคัญที่สุดคือครูครูปรีชาเนี่ย
ไปแจ้งความเอาหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว

มีการไปขึ้นเงินเรียบร้อยโดยหมวดจรูน

ถ้าพนักงานสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยฉุกคิด
แล้วก็กลับไปดูไม่ไม่พิจารณาข้อเท็จจริงอย่างเดียว
แต่ไปดูข้อกฎหมายด้วยที่เทียบเคียงปัญหาก็จะคลี่คลาย
คือที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสอบถามความคิดเห็นจากทางท่านอาชิรวิทย์เนี่ย
เนื่องจากท่านเคยเป็นอดีตรองพบตรเป็นอดีตที่ปรึกษาสบ
เป็นอดีตโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็เชี่ยวชาญเติบโตมาจากงานทางด้านกฎหมาย
เพราะฉะนั้นพอเรื่องนี้มันมีแง่มุมของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วผ่านการสืบสวนสอบสวนจากตำรวจหลายหน่วยหลายกองบัญชาการเนี่ย
ท่านอาชิรวิทย์จะให้ข้อมูลได้ว่าเออ แง่มุมไหนทางด้านกฎหมายเนี่ยมันมีเทคนิค
หรือว่ามีตรงไหนที่มันควรจะดูประกอบกันบ้าง
ใช่ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยท่านก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายเกี่ยวกับลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ครับ
บอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยไม่ใช่ทรัพย์ที่มีทะเบียน ดังนั้นใครครอบครองก็ย่อมเป็นเจ้าของอืม
ถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วลอตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องจัดให้มีการลงชื่อตอนซื้อ
เหมือนกับเวลากู้เงินสหกรณ์ดังนั้นการที่จะระบุตัวคนซื้อระบุตัวคนขายแบบจำเพาะเจาะจง
อันนี้ทำได้ยาก เพราะฉะนั้นไปฟังข้อกฎหมายนี้กันนะคะ
เพราะว่าลอตเตอรี่เนี่ย จริง ๆ แล้วในข้อกฎหมายเนี่ย ไม่ใช่ทรัพย์มีทะเบียน
ผู้ใดครอบครองย่อมเป็นเจ้าของ เห็นไหมฮะ
ลอตเตอรี่ไม่ต้องจัดให้มีการลงชื่อก่อนซื้อเหมือนกู้เงินสหกรณ์
หรือการเข้าพักโรงแรมไม่ต้องลงชื่อไม่ต้องถ่ายรูป
จึงระบุตัวผู้ซื้อและผู้ขายจำเพาะเจาะจงได้ยาก
เปลี่ยนมือก็ได้ ผมซื้อแล้วผมเอามาแจกหนูก็ได้
พิธีกรก็ได้นะเป็นของหนูหนูก็ถูกแล้วเอาไปขึ้น
อันนี้เนี่ยอยากให้อยากให้ทุกท่านเข้าใจนะครับว่า ผู้ซื้อเนี่ย
ผู้ครอบครองทรัพย์สินคือตัวลอตเตอรี่เนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์นะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยทรัพย์หลักกฎหมายว่าทรัพย์เมื่อตกหายแล้วเนี่ย
ต้องแจ้งก่อนที่จะมีการออก นะฮะ ต้องแจ้ง
เมื่อไม่ปรากฏว่ามีการนี่ดีกามันมีเลยนะ
เมื่อไม่มีไม่ปรากฏว่ามีการแจ้งความ

และหมายเลขชุดสลากไว้ก่อน
กลับมีการแจ้งความในภายหลังจากที่สลากประกาศรางวัลแล้วเนี่ย
สิทธิเนี่ยเป็นของผู้ครอบครองสลาก
แต่ถ้าแจ้งก่อนอย่างกรณีครูปรีชาเนี่ย

ที่สื่อกันระหว่างครูปรีชากับผู้ขายสลากเนี่ย

สลากได้ไม่ครบไปแจ้งความไว้หายไป
อย่างนี้ครูปรีชาฟังได้เลยนะ

นี่เป็นข้อกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยนะฮะ

ระบุว่าจะจ่ายรางวัลให้กับผู้ครอบครองสลากเท่านั้น

ค่ะนี่แหละค่ะผู้ครอบครองสลาก

ก็เคยมีส่งข้อความมาบอกว่าคุณน้ำแข็ง
ทำไมเมืองไทยถึงมีเรื่องแบบนี้ที่ต่างประเทศนะ
ใครที่ถือครองสลากอยู่คนนั้น

โดยที่ไม่ต้องสงสัยเลย เพราะมันไม่ใช่ทรัพย์
ที่ต้องมีการลงทะเบียนลงชื่อก่อน

ไม่อย่างนั้นถ้าผมซื้อลอตเตอรี่มา
ผมให้น้องให้คุณน้ำแข็งไปใบ

ถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาผมไปไล่เอาคืนได้ไหม

คือมันเป็นทรัพย์ที่อาจได้มา

คนที่เสพข่าวด้วยนะคะบอกว่าอย่าเพิ่งตำหนิติเตียนใคร

เพราะว่าอาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้

ครูปีชาได้ลอตเตอรี่ไปทั้งหมด
โดยที่กลุ่มแม่ค้าอาจจะไม่ได้ฉุกคิด
ว่ามันมีอยู่ชุดหนึ่งที่หลุดไปอยู่กับหมวดจรูญนะคะ คดีนี้เนี่ยผมอยากเรียนพี่น้องประชาชนว่า เราอย่าไปตำหนิติเตียนใครหรอกครับ นะครับ เพราะว่า โชคลาภ ทุกคนอยากมี นะฮะคิดว่าแม้คิดว่าตัวเองมีก็ตื่นเต้นแล้ว นะครับ
ชาเนี่ยผมผมเชื่อเลยนะ
ว่ากลุ่มแม่ค้าทั้งหมดเนี่ย
มีเจตนาตรง
ที่ว่าครูปรีชาเนี่ย

ว่ามันมีอยู่ชุดหนึ่งที่ถูกรางวัลเนี่ย
ทุกชุดเนี่ยห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ย

เพราะฉะนั้นความจริงมันปรากฏ

ทุกคนตกลงไปในหลุมที่เรียกว่าความเข้าใจผิด
เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทางพี่น้องประชาชนเนี่ย
ต้องคิดว่าเหตุถ้าไม่เกิดกับตัวเราเองเนี่ย

แต่ถ้าเกิดกับตัวเราเองเมื่อไหร่เนี่ย

เพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมชาวพุทธ
ดังนั้นการที่จะเชื่ออะไรก็ต้องคิดต้องไต่ตรองต้องตั้งสติให้ดี
รวมถึงต้องให้โอกาสให้อภัยซึ่งกันและกัน

ควรใช้เมตตาธรรมในการพิจารณานะคะ
ครับเพราะว่าแม้กระทั่งกลุ่มแม่ค้าเอง

ท่านอาชิรวิทย์ก็บอกว่าก็เขาก็อาจจะเป็นไปตามความเชื่อไง
เพราะเขาก็เชื่อว่าเขาขายให้ครูปีชา

แต่ว่าคดีนี้เนี่ยที่สุดแล้วมันก็มีแค่คนสองคน
ที่รู้ดีว่าตกลงตัวเองได้ครอบครองสลาก

ครอบครองมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว

ที่สุดแล้วนอกจากตำรวจแล้วก็แน่นอนว่าคดี
ก็ต้องไปถึงชั้นศาลแน่นะฮะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
คงจะต้องมีการสู้คดีกันอย่างเต็มที่นะครับ
แต่ว่าอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีอายการ
สำนักคดีอาญาสำนักงานอายการสูงสุด
ซึ่งท่านก็มาให้ข้อคิดเห็นกับเราอยู่ตลอดนะครับ

คนที่สุดท้ายแล้วจะถูกระบุว่าเป็นคนโกหกเนี่ย
มันไม่ใช่มีแค่ผลทางกฎหมายนะคุณน้ำแข็ง
ที่สุดแล้วเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้ด้วยกระแสสังคม
โอ้โหคุณภาคภูมิเอาตอนนี้ยังไม่ตัดสิน

แล้วถ้าเกิดว่ามีการแถลงออกมาจากกองปราบ

คดีนี้เนี่ยมันหนักกว่าคดีอื่นด้วยเพราะ
เรื่องราวมันผ่านมาแล้วคนสนใจเยอะมาก
แล้วถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนโกหก
แล้วถูกระบุว่าโกหกอย่างชัดเจนเนี่ยนะ
โอ้โหไม่รู้จะอยู่ยังไงนะครับ
โดยอาจารย์ปรเมฆได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าสำนวนคดีหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรี
ที่ผ่านมาการสรุปสำนวนคดีนี้
มีความพยายามที่จะให้เหตุการณ์มีความสอดคล้องกับพยานทุกปาก
ซึ่งแม้จะมีพยานจำนวนมากเกิดขึ้น
แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าสำนวนจะสมบูรณ์
เนื่องจากมีการปรับแก้สำนวนอยู่บ่อยครั้ง
ถือว่าพนักงานสอบสวนที่ทำสำนวนตั้งแต่ต้นนั้น

ฐานเนี่ยมันเนียนไง ท่านภาษาภาษาชาวบ้านก็ทำให้มันเนียนสอดคล้องไปทางเดียวกัน และวันที่ให้การเร็วมีความน่าเชื่อถือ ถ้าไปถึงอัยการถึงศาลอ้างเอกสารเหล่านี้มันความน่าเชื่อถือมันสูง อาจารย์ปรเมศยังบอกด้วยนะครับว่า
บทสรุปคดีชี้ชัดว่าใครเป็นเจ้าของหวยสามสิบล้านตัวจริง

ที่ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้
มาอย่างต่อเนื่องและค่อนข้าง
ให้ความสนใจอย่างรุนแรงนะครับ
ซึ่งกระแสสังคมที่จะลงโทษเนี่ย

ต้องอยู่บนมาตรฐานของความถูกต้อง
ไม่ใช่การตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
ไม่มีที่ยืนในสังคมนี้ Social Sanction จะแรงมาก ความจริง Social Sanction เนี่ยอาจจะแรงมากกว่าตัวบางการบังคับใช้กฎหมายด้วย
ซ้ำไปวันนี้นะครับแต่คนไทยเราชอบ

ซึ่งมันก็จะเป็นบทเรียนว่าต่อไปสังคมนี้ต้องอยู่บนมาตร

ต้องมีจริยธรรมไม่ใช่ทำกันอย่างนี้ตีหน้า

มันจะทำให้สังคมอยู่ไม่ได้
สังคมจะไม่ยอมรับ คือฟังที่อาจารย์ปรเมศบอกแล้วนี่ผมก็กลัวแทนนะ คือถ้าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกชี้มาว่า เป็นคนโกหกเนี่ย
เป็นคนให้การเท็จเนี่ยผมว่าหนักแน่แล้วด้วย
ฐานะทางสังคมของทั้งสองท่านนะทั้งสอง
มีบางช่วงบางตอนที่มันมีปัญหาจนทำให้เกิดเรื่องถึงวันนี้ก็ได้
แต่ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งที่โกหกจริงแบบตั้งใจโกหกจริงเนี่ย
แล้วที่สุดแล้วเขาชี้มาว่าคุณพูดเรื่องไม่จริงเนี่ยนะ
ด้วยสถานะทางสังคมของทั้งสองคนเนี่ยผมว่า
ยืนอยู่ลำบากหนักแน่หนักแน่ค่ะก็อย่างเรื่องทางคดีเนี่ยคุณผู้ชม
เราก็ต้องตรวจสอบกันไปจากพยานบุคคลจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ต่าง
ทีนี้มาดูอันนี้ไม่เกี่ยวกับคดีนะ
ไม่เกี่ยวนะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าไม่เกี่ยวกับคดี
มาดูการใช้หลักโหราศาสตร์ในการวิเคราะห์ทั้งเรื่องราวองค์ประกอบของอวัยวะบนใบหน้า
ทั้งเรื่องอักษรต้นของชื่อเราก็ไปตรวจสอบกันค่ะ
คุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยเดินทางไปเลยนะคะไปที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
ไปถึงแล้วเราก็ต้องการความรู้ต้องการข้อมูล
นี่แหละค่ะสมาคมอยู่แถววัดสมณัฐราชวรวิหารนะคะ
ไปสอบถามกับทางอาจารย์จุธามาศมณีฤทธิ์เป็นอาจารย์ประจำวิชาห่วงจุ้ย
ซึ่งอาจารย์จุธามาศเนี่ยนะเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับทางหลักโหราศาสตร์ทางฮวงจุ้ยเนี่ยนะมานานกว่า สิบห้า ปี
ไปถึงทีมข่าวก็เห็นเลยค่ะอาจารย์กำลังสอนลูกศิษย์อยู่
ศิษย์ก็มาเรียนจากอาจารย์
แต่ทีนี้พออาจารย์พักสอนผู้สื่อข่าวก็เอารูปไปให้อาจารย์
อาจารย์คะ รบกวนช่วยดูให้หน่อย แล้วลองวิเคราะห์ให้หน่อยได้ไหมครับอาจารย์

วงจุ้ยนี่ก็คือพวกโงเห้ง โงเห้ง

ทีนี้อาจารย์ก็รับมาดูแล้วก็ค่อยวิเคราะห์

คุณครูเนี่ยดูมีรอยยิ้มที่จริงใจ ดูเป็นคนฉลาด
ส่วนคิ้วที่เป็นรูปทรงโค้งเนี่ยนะคะหมายถึงเป็นคนที่เก็บความลับเก่ง
ถ้าเกิดจะทำการอะไรเนี่ยจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้า
เดี๋ยวฟังเสียงอาจารย์พูดตอนนี้กันนะคะ
ครูปรีชานะคะจริงๆแก้มอ้วนนะคะมีตัง
หน้าผากกว้างฉลาดเฉลียวนะคะ แต่รอยยิ้มจริงใจ
แต่ดูดีๆสิคะคิ้วโก่งนะคะ
คิ้วตรงนี่คนซื่อ คิ้วโก่งนี่คนมีเลสในในชีวิตเหมือนกันนะคะ
คิดอะไรนี่ต้องมีเล่ห์เหลี่ยม คิดอะไรต้องมีเลสไนนิดนึงอะค่ะค่ะถึงจะ
ถึงจะคิดไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียว
แต่ถามว่าโงเ่เฮงของอาจารย์ปรีชาเป็นยังไงนะคะ
ก็เป็นคนหัวล้านเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนฉลาด
ทำอะไรนี่ต้องใช้ความคิดใช้อะไรรอบคอบนิดนึงนะคะ
แล้วก็ถามว่า ข้อเสียนะคะ
ข้อดีคืออาจารย์พูดว่าแก้มใหญ่มีเงินมีทรัพย์
ข้อเสียคือคิ้วคิ้วมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ
คิ้วมีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงนะคะ ต้องดูดีๆนิดนึงค่ะ
แต่ลักษณะคำพูดนะคะ
คำพูดก็เป็นคนเก็บความรู้สึกนะคะเรา
ถ้าเขามีความลับอะไรก็เก็บแน่นเก็บสนิทนะคะ
ก็เป็นการเวลาพูดจาอะไรอย่างนี้นะคะลักษณะการพูดเนี่ยเก็บความรู้สึกค่ะ

คิ้วโค้งนี่มีเล่ห์เหลี่ยมมีมีมีมีแผนทำอะไรมีแผนนะคะมีแผนกว่า
อันนี้เราหมายถึงภาพรวมโดยทั่วไปนะ

คุณน้ำแข็งเวลาให้ช่างแต่งหน้าเขาเขียนคิ้วให้ก็อย่าไปโก่งมาก

อันนี้เขาบอกว่ามันก็ทำได้เหมือนกันเป็นการแก้ไงคุณ
นี่พอหลังจากดูโงเห้งของครูปรีชาไปแล้ว

คือหลังจากที่อาจารย์ดูแล้วเนี่ยอาจารย์เขาก็วิเคราะห์ค่ะ
บอกว่าคิ้วของหมวดจรูนเนี่ยทรงก็จะเป็นทรงตรง
ตรงนี้บอกได้ว่าเป็นคนซื่อสัตว์
แล้วก็มีแววตาที่จริงใจออกแนวบ้าน

แต่ถ้าเกิดว่าดูให้ดีเนี่ย
จะสังเกตได้ว่าตาของหมวดจรูนสองข้างไม่เท่ากันนะคะ
ดูผิวเผินนะคะหมวดจรูญเป็นคนซื่อนะคะ

เราจะเรียกภาษาไทยเราเรียกว่าคนบ้านๆใช่ไหมคะ

เขาตาเอกตาเอกบางทีก็ไม่จริงใจกับคนนะคะ

หน้าเอียงนิดนึงเหมือนกันนะคะ
คนหน้าลักษณะรูปหน้าโครงหน้าตรงเนี่ย

โครงหน้าเอียงนี่ก็ก็มีความมีความมีความลับนิดนึงนะคะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ให้คะแนนสองคนเท่าๆกันนะคะ
ในความดีของของหมวดจรูนนะคะ
มองผิวเผินมองภายนอกเนี่ยก็เหมือนเป็นคนซื่อนะคะดูแววตาก็
ดูแววตาก็เหมือนซื่อจริงใจ
แต่ลักษณะลูกตาเหมือนคนมีเล่ห์เหมือนกันนะคะ
แล้วก็โครงหน้าก็เบี้ยวนิดนึงนะคะ
เพราะฉะนั้นแต่เวลาพูดเนี่ยพูดอะไรก็พูดแบบไม่
ไม่ได้พูดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ได้ฉะฉานออกมาเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีความลับด้วย
คิ้วของหมวดจรูนเนี่ยตรงนะคะ
คิ้วซื่อกว่าแต่ว่าคิ้วแตกนะคะก็จะมีอุปสรรคชีวิตพอสมควรค่ะ อ่า
สรุปแล้วดูมีความลับทั้งคู่

จะเป็นความลับหรือว่าเป็นเรื่องของพยานสำคัญ
ทั้งคู่ก็บอกว่าจะมีไว้ในชั้นศาลไง
มันก็ถือว่าเป็นความลับไม่ได้ว่าหมายถึงว่าเป็นเรื่องไม่ดี
นอกจากเรื่องของโงเห้งแล้วนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูเรื่องตัวอักษรในชื่อกันบ้างดีกว่าค่ะ
อาจารย์ก็มีการนำพยาชนะตัวแรกของชื่อเนี่ยมาวิเคราะห์
ตามหลักโหรศาสตร์ของพม่านะ ครับ
พบว่าอย่างของฝั่งคุณครูเนี่ยปปลา
บอกว่าปีนี้เป็นคนมีชื่อเสียงมีเกียรติยศ
แต่คำสุดท้ายที่อาจารย์วิเคราะห์น่าสนใจอาจารย์บอกว่า

ส่วนทางด้านอักษรจอจาน
ก็บอกว่าจอจานเนี่ยนะคะตกหลุมขุมทรัพย์

แต่กว่าจะได้ใช้เงินเนี่ยโอ้โห
ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างเยอะเลยนะคะ
จอจานเนี่ยในวิชาโหราศาสตร์พม่านะคะ
เราจะเรียกว่าจอจานเนี่ยเป็นดาวขุมทรัพย์นะคะ
ตกหลุมขุมทรัพย์ดาวอังคารนี่ตกหลุมขุมทรัพย์
ได้เงินได้ทรัพย์แต่มันต้องตกหลุมไงคะ

เช่นคนบางคนเนี่ยถูกบังคับให้เซ็นค้ำประกันหรืออะไรต่ออะไรอย่างนี้นะคะ

ทีนี้เงินที่ได้มากว่าจะได้มาต้องถูกบีบถูกบังคับใช่ไหมคะ
แต่ตกหลุมขุมทรัพย์ไหมตกหลุมขุมทรัพย์แน่นอนนะคะ
มีโอกาสได้เงินนะคะ แต่ถามว่าแล้วปอปลาล่ะ
ปลอปลาเป็นดาวอธิบดี มีชื่อเสียงมีเกียรติมีกล่อง
มีเกียรติเช่นว่าคนบางคนนี่ได้แม่ดีเด่นได้โล่ได้อะไรเงี้ย

เพราะฉะนั้นปอปลาเนี่ยในวิชาโหราศาสตร์นะคะ
ตอบว่าคุณได้เป็นดาวอธิบดีมีชื่อเสียงมีเกียรติมีกล่อง
แต่มีโอกาสที่จะยังไม่ได้ตังค์ค่ะ
แต่ถ้าคดีนี้ยืดเยื้อไปไม่แน่นะคะค่ะ

ปีหกสอง ปอปลานี่เป็นดาวราชาโชค เธอจะได้เงินเปล่าๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปีนี้จบลงตัวนะคะ

ใช่ค่ะถ้าอย่างปีนี้อย่างที่บอกว่าจอจานได้เงิน
ปปลาอาจจะได้กล่องได้โล่ไม่ได้เงิน

ปีหน้าก็ต้องปอปลา ใช่ไปเปลี่ยนชื่อเป็นจากจูมไหม
คือทั้งปีนี้ปีหน้าเนี่ยชื่อผมเนี่ยไม่มีทั้งจอจานปอปลาเลย
เดี๋ยวรอปีหกสามก็ได้

ท่านผู้ชมครับก็เป็นเป็นการวิเคราะห์นะฮะ

แต่ว่าที่สุดแล้วต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ที่จะอยู่ในสำนวนของตำรวจนะครับ